ลูกคอดีขนาดนี้แหมสงสัยคุณจะต้องเจอเจ๊ดันคนนี้แล้วนะ

พูดก็พูดเถอะนี่ล่าสุดพี่ตั๊กสิริพรคุณผู้ชม
เขาประกาศออกสื่อเลยบอกว่าฉันจะดันฉันจะปั้นเด็กคนใหม่แล้ว

ไม่รู้ใช่พี่แจ๊กกะลีนหรือเปล่าเพราะเสียงดีเหลือเกินนะคุณผู้ชม

ดันแทนใครรู้ไหมดีเจนุ้ยลูกรักของเขา

กติเนี่ยดีเจนุ้ยทำอะไรลงโซเชียลพี่ตั๊กคอยช่วยโพสต์คอยอะไร

แต่นี่อาจจะเป็นศิลปินดาวดวงใหม่ก็ได้
พี่ตั๊กเขาออกมาประกาศผ่านไอจีด้วยแคปชั่นที่ว่า
เพราะอะไรอะเพราะมากเลยอะร้องเสร็จไปฉาบปูนต่อ
หรือว่าดิฉันจะปั้นน้องคนนี้แทนดีเจนุ้ยดีคะคุณ
ก็ถือว่าเหตุการณ์นี้นะคะคือมันเกิดขึ้นจากคลิปนี้
เดี๋ยวให้คุณผู้ชมไปดูคลิปกันก่อนค่ะ ก่อนที่เธอจะไปเป็นของคนอื่น เราจะคุยกันทั้งคืนจนชั่วฟ้า
ตั้งแต่วันที่เราได้พบทุกเรื่องทุกอย่าง
พร้อมสนับสนุนความคิดแม่ตั๊กบอกปั้นเลยแม่ปั้นเลย
แต่มีอยู่คนนึงค่ะคัดค้านไม่เห็นด้วย
ไม่ต้องเดาเลยว่าใครดีเจนุ้ยลูก
เพราะว่าโพสต์ภาพนี้ต่อเลยนี่โพสต์ภาพซ้ายขวา
ดาวดวงใหม่ที่อาจจะเกิดกับดาวดวงเก่าที่อาจจะไป
ตั๊กเขาบอกอย่างนี้ค่ะบอกว่าดิฉันคิดว่าน้องคนนี้ควรเป็นนักร้อง
ส่วนดิฉันนั้นขออนุญาตอ่านตามที่พี่ตั๊กเขาพิมพ์ไว้นะคะ

บอกว่าตามที่พี่ตั๊กพิมพ์ไว้ส่วน นุ้ยควรไปฉาบปูนแทนน้องเขานะฮะ
ซึ่งดีเจนุ้ยก็เข้ามาเม้นตอบตลกทันทีบอกว่า
งั้นขอเวลาเรียนผสมปูนแวบหนึ่งนะแม่
ไม่ได้จะไม่ได้จะสู้นะยอมแล้วแต่ขอไปเรียนผสมปูนก่อนก็เรียกได้ว่าเป็นที่ถูกอกถูกใจเหล่าชาวเน็ตกันเยอะเลย
พี่ตั๊กบอกก็แซวกันเล่นแหละนะคะ
คุณแม่คุณลูกยังรักกันดีแต่ต้องยอมรับนะคุณผู้ชมว่า
คุณพี่ชะปูในคลิปน่ะร้องเพลงเพราะจริง
แต่รูปนุ้ยเมื่อสักครู่นี้มันใช่นุ้ยหรือว่าพี่เด๋อ
พี่เด๋อเหมือนกัน เหมือนพี่เด๋อนะเนี่ยพี่เด๋อมันไม่ใช่นุ้ย นุ้ยเขาบอกเขาอุตส่าห์เคลื่อนไฟมาทางซ้ายแล้ว
ก็ถ้าใครอยากฟังเสียงว่าเพราะก็ลองไปติดตามกันได้